เหตุก็อุกอาจกลางเมืองชนบุรีเหมือนกันคุณ

ผู้ชายสองคนนะไปชิงทรัพย์นักท่องเที่ยว
ชิงทรัพย์ได้ทรัพย์เขาแล้วไม่พอนะคุณ

โอ้โหเหตุอุกอาจมากนะฮะ
เกิดขึ้นที่ศรีราชาที่ชนบุรีนะครับ
ตำรวจสพแหลมชะบังก็รุดไปที่เกิดเหตุเข้าตรวจสอบ
เหตุคนร้ายใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์
แล้วก็ยิงบาดเจ็บบริเวณลานจอดรถ
ในซอยแหลมชะบังทาวเวอร์หมู่แปดนะฮะที่ตำบลทุ่งสุขลา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบตีหนึ่งนะฮะ
ผู้บาดเจ็บคือนายปียวัตรแซ่ล้ออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดนะครับหมดสติ

เจ้าหน้าที่พยาบาลกู้ชีพปฐมพยาบาลช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ใกล้กันพบหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ตกอยู่ที่พื้นหนึ่งหัวอันนี้นะฮะ
แฟนสาวของผู้บาดเจ็บนะครับยืนรอให้การกับตำรวจ
ด้วยความตกอกตกใจนะฮะ
โดยเปิดเผยบอกว่าเธอกับแฟนนุ่มเนี่ย
ออกมาสังสรรค์ที่ร้านอาหารในแหลมชะบัง
ไปกันหลายคนนะไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครเลย
กระทั่งขับรถกลับมาที่คอนโดมิเนียม
ไปจอดรถจุดตรงนี้แหละฮะตรงลานจอดรถเนี่ยนะฮะ
แล้วทีนี้ก็เดินออกมาจากรถได้แค่สิบเมตรเอง
มีชายสองคนครับอายุน่าจะสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ลักษณะผอมนะคุณนะสูงพอกันหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
เดินเข้ามาบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณทำเป็นเหมือนหวังดี
บอกว่าไม่ได้ปิดกระจกรถ แต่แค่บอกประโยคนี้คุณ
ผู้เสียหายก็หลงเชื่อหันไปดูกระจกรถปรากฏว่าผู้ชายสองคนเนี่ยค่ะ
ชักปืนมาเลยฮะมีกันมาคนละกระบอกเลยคุณชักปืนมาจี้เธอ
แล้วก็แฟนนุ่มแล้วก็ผลักทั้งเธอและแฟนนุ่มเนี่ย
ไปที่ข้างรถบอกให้แฟนหนุ่มของเธอส่งกระเป๋าให้
แต่แฟนนุ่มครับพยายามขัดขืนคุณมีการยื้อแย่งกระเป๋ากันนะฮะ
จากนั้นคนร้ายนะจึงยิงใส่ยิงใส่แล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะฮะ
ตอนนั้นฝ่ายหญิงรีบเข้ามาดูแฟนเพราะถูกยิง
ไม่ได้สนใจว่าคนร้ายหลบหนีไปทางไหน

โหดนะฮะจี้ชิงทรัพย์เขาแล้วยังยิงหัวเขาอีกนะฮะ
คุณผู้ชมฮะในกระเป๋าของคนเจ็บเนี่ยเป็นกระเป๋าสะพายสีดำนะครับ
ยี่ห้ออดิดาสในกระเป๋ามีโทรศัพท์มือถือไอ
แล้วก็แน่นอนมีเอกสารสำคัญนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่

บริเวณลานจอดรถในซอยแหลมชะบังทาวเวอร์

ซ้ายมือเป็นร้านลาบบุรีรำ
ส่วนด้านหน้าเป็นคอนโดมิเนียมอย่างที่เห็น
เพราะว่าทั้งคู่กำลังจอดรถ

ด้านขวามีร้านขายอาหารตามสั่ง
ส่วนด้านหลังเป็นหอพักนะครับ
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณสวนด้านหน้า
ก็จะมีคราบมีกองเลือดหลงเหลืออยู่บ้างฮะ
ห่างไปไม่ไกลก็จะเป็นจุดที่พบปลอกกระสุนปืนของคนร้าย
ซึ่งตำรวจได้เก็บปลอกกระสุนไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราได้นี่ปลอกกระสุนปืนที่ตำรวจเก็บไป
ทีมข่าวของเราได้คลิปวงจรปิดนะฮะ

คุณผู้ชมดูคลิปวงจรปิดนี้หน่อย
เพราะว่าได้ยินเสียงนะวินาทีปืนดังขึ้น หนึ่งถึงสอง นัด
หลังจากนั้นเสียงแตรเสียงสัญญาณของรถเนี่ยดังขึ้นต่อเนื่อง
แล้วก็มีเสียงเหมือนบีบเป็นระยะบีบแช่ยาว

ที่ผู้เสียหายบีบแตรเพื่อร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงตั้งแต่ต้นนะฮะ

หลังจากนั้นนะฮะไม่นานได้ยินเสียงเหมือนกดแตรนะครับ
กดสั้นบ้างกดถี่บ้างกดยาวบ้าง

คุณผู้ชมฮะต้องสอบถามทางพยาน
คนที่เห็นรถต้องสงสัยนะเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง

ที่ผิดสังเกตเพราะว่าขวางหน้ารถของเขา

คล้ายกับมาซุ่มดูอะไรบางอย่างนะครับ

ขี่รถมาต่อตูดเราจะเลี้ยว
คล้ายๆผมเลยคือรอยอะไรเราก็เลย
เพราะมันมีคันหนึ่งอะเหมือนเขามันเปิดไฟไปข้างหน้าอย่างนี้
พยานบอกว่ามันน่าจะมาซุ่มนะคุณนะหวังอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับแม่ค้าร้านอาหารนะฮะบอกเล่าให้ฟัง
บอกว่าร้านเธอปิดประมาณตีสองนะครับ
ช่วงเกิดเหตุก็ประมาณเที่ยงคืนกว่า

ก็เลยรีบตะโกนบอกลูกบอกว่ามันเป็นเสียงปืนแน่นะฮะ
น่าจะมีอะไรสักอย่างนะฮะแต่ลูกเนี่ยคิดว่าเป็นนักศึกษา
จุดประทัดเล่นกันแต่แม่เนี่ยมั่นใจว่าเป็นเสียงปืนนะครับ
กระทั่ง หนึ่งถึงสอง นาที แฟนสาวของคนเจ็บเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือ
ทีนี้ฮะแม่ก็เลยตะโกนบอกลูกแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งดื่มอยู่ที่ร้าน

ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ทีนี้ถามว่าวัยรุ่นทั้งหลายแหละตรงนี้กล้าไปไหม
ไม่กล้าไปเพราะก่อนหน้านั้นนะได้ยินเสียงปืนนะฮะ
ทีนี้ฮะตัวแม่ค้าเองก็เลยวิ่งเข้าไปดูเองเลยคุณ

วิ่งเข้าไปดูเองเลยก็พบว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ
เธอเองไม่เชื่อว่าจะเป็นการชิงทรัพย์ธรรมดาธรรมดา
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายและคนเจ็บ
อาจจะต้องมีอะไรกันมาก่อนคือมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะโดนยิงถึงขนาดยิงหัว

จะมีเหตุร้ายก็แค่วิ่งราวกันธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ
ขณะที่เด็กเสิร์ฟของร้านลาบบุรีรำติดกับจุดเกิดเหตุก็บอกนะฮะว่า
ปกติลานจอดรถตอนกลางคืนจะมืดมาก

ตอนเกิดเหตุตัวเขาก็นอนอยู่ในห้อง

แล้วก็เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ตอนออกไปดูไม่เห็นคนยิงแล้วนะฮะ
ส่วนคนถูกยิงเป็นลูกค้านะ

เขาก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ
ท่านเขาไปก่อน ครับ ผมก็บ่แน่ใจปานใด เอาบ่ เขามารถหยัง
แจ้งอยู่เพราะว่าผมก็เปิดไฟไปหลอดหนึ่ง

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อแฟนสาวของผู้บาดเจ็บอีกครั้งนะครับ
เพื่อจะสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเธอให้คำตอบบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูล
หลังจากที่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปทั้งหมดแล้วนะครับ
แต่ว่ามี น้อง สาวของ ผู้บาดเจ็บคุยแทนอ๋อตอนนี้ไม่สะดวกค่ะ
บอกว่าขอให้ปากคำกับทางตำรวจก่อน
เพราะสภาพจิตใจของคนในครอบครัวก็ยังย่ำแย่อยู่นะ

แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์ธรรมดานะครับ

กระจายกำลังลงพื้นที่ทั่วซอยแห่งนี้เลย
หาภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างนะครับ
คาดว่าจะเห็นรถของคนร้าย
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกจิราวัฒน์ศักดิ์ศรีวัฒนาผู้กำกับการสพแหลมฉบังเปิดเผยนะครับว่า
เจ้าหน้าที่เร่งแกะรอยหาข้อมูลแล้วก็ต้องตามจับกลุ่มตัวมาลงโทษตามขั้นตอนของกฎหมายให้เร็วที่สุด
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกอาจนะครับ
จากการตรวจสอบของตำรวจนะฮะตอนนี้ได้ไล่กล้องวงจรปิดจนพบกล้องแล้วนะคุณนะ
เนี่ยกล้องนี้สามารถจับภาพรถต้องสงสัยได้นะครับ
นี่เบรกอยู่เนี่ยนะฮะ เพราะว่าต้องเบียดกับอีกคันนึงจะสวนทางกันเนี่ยนะครับ
รถคันนี้ถูกขโมยมาเวลาเที่ยงคืนสามสิบสามนาทีวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
อกจากนี้ยังพบรถต้องสงสัยในเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบเจ็ด นาทีหลังเกิดเหตุเช่นกัน
เป็นคนไปยิงคุณผู้ชมมันจะมีหลายคันมากนะคุณนะ ตอนนี้สองนะ
งั้นมันต้องมีอะไรมากไปกว่าการชิงทรัพย์อะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยมีเงื่อนงำแล้วนะฮะ เออเนี่ยนะฮะ
มีเงื่อนงำทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะดังนั้นตำรวจต้องคลี่คลายคดีนี้ให้จบโดยเร็วนะครับ
เพราะว่าคนร้ายยังหลบหนีอยู่นะ